เรื่องของเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่อยู่ที่บ้านกำนันนก ครับ
อยากจะเห็นเลยตั้งแต่ในบ้านและตรงบริเวณที่จัดงาน

หลายคนกังวลใจมันจะกู้ได้สักแค่ไหน

ทางด้านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจค่ะ
พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ค่ะ
ท่านเดินทางไปที่กองบัญชาการภาคเจ็ดแล้วนะคะ
เอาเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดของบ้านกำนันนกเนี่ยมา

เพื่อใช้ในการประกอบสำนวนคดี
มีการกู้เครื่องบันทึกภาพวงจรปิด
บ้านกำนันนกมาได้สองตัวคุณ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ครับ
ทั้งที่จริงแล้วถูกแช่น้ำมาหลายวันด้วย ครับ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็ยังมีการเรียกสอบพยาน

เพราะอย่างที่เมื่อวานนี้บอกว่าไปตรวจคนเพิ่มเติมมา สิบห้า จุด
ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ ก็มีทางด้านของในแบงค์ ครับ

ที่ไปยื่นประมูลงานแข่งกับกำนันนก
หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
เจ้าหน้าที่เองก็มองว่าเอ๊ะมีการหัวประมูลกันหรือไม่
ซึ่งก็เรียกในแบงค์มาสอบปากคำด้วย
ในแบงค์เนี่ยสอบปากคำเสร็จไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะคะ
ตอบสั้นกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
เขาไม่ได้เป็นเครือข่ายเดียวกันกับกำนันนก
แล้วก็ตำรวจเองมีการเชิญผู้ประกอบการรถบรรทุก
มาให้ปากคำหาความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของกำนันนกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีก็ต้องเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งนักดนตรีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักดนตรีที่อยู่ในงานวันนั้นนะคะ
เดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ยทางด้านของเจรตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในงานด้วย

ก็จะเป็นตำรวจที่อยู่ในงานทั้งหมด
บิ๊กโจ๊กยังสรุปออกมานะคะบอกว่า
ตอนนี้ก็คือยังมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า นายอยู่นะสำหรับตำรวจค่ะ

แล้วก็ตำรวจทางหลวงที่เสียชีวิตไปสองนายนะนะ
แล้วก็ยังมีทางด้านของที่บาดเจ็บด้วยค่ะ
รวมแล้วเท่ากับว่าตำรวจที่ต้องเข้าไปให้ปากคำ
ก็อีกยี่สิบนายนะ ใช่นะฮะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจที่ร่วมงานนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ไปร่วมงานในงานบ้านกำนันนก

แต่ว่าอันนี้เขามาเป็นพยานให้ปากคำ
แต่ยังไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนนะคะ
ก็จะสอบถามข้อที่จริงก่อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น

ที่ผ่านมาการสอบปากคำตำรวจในงาน

ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะในคดีนี้คดีใหญ่นะครับ

ก็คือหนึ่งคดียิงสารวัตรสิว
ก็ต้องตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดอะไรต่างนานานะครับ
รวมถึงการที่ตำรวจพาหลบหนี
ตำรวจก็เลยถูกจับเข้าคุกไปแล้วนะฮะ
คือการหัวประมูลสวยธุรกิจ
อันนี้ก็จะมีทั้งทางตำรวจมีทั้งปปทดีเอสไอ
มีทั้งสรรพากรเข้ามาตรวจสอบ
เรื่องของเครือข่ายอิทธิพลในพื้นที่ก็ต้องมีการตรวจสอบ

ก็คือคดียิงสารวัตรสิวในบ้านกำนันนกในจุดเกิดเหตุ
และสิ่งที่จับตามองก็คือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์
เขาบอกว่าเย็นนี้รู้เรื่องแน่
แต่คุณผู้ชมฮะรายงานข่าวแจ้งว่า
ขณะนี้สามารถกู้ไฟล์ภาพวงจรปิดในจุดเกิดเหตุจากเซฟเวอร์

ตัวกู้ออกมาได้แล้วเซิร์ฟเวอร์ไม่เสียหาย

ส่วนเซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งตัวอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

โดยเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถกู้ได้นั้นนะครับปรากฏว่า
กู้ได้แต่ยังเปิดได้ไม่หมด

กู้ได้แต่ยังเปิดได้ไม่หมดนะครับ
จึงต้องทำการนี่ใช้ศัพท์อีกแล้ว

มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่สมบูรณ์อื่นก่อน

คาดว่าจะใช้เวลาในการโครนิ่งก๊อปปี้ภาพให้สมบูรณ์

ใช้เวลาอีก สี่ถึงหก ชั่วโมงคุณลองนับสิ
สมมุติจากเที่ยงเที่ยงง่ายนะ

นี้แหละถึงจะรู้จากเซิร์ฟเวอร์
คือวิธีการทำแบบนี้ลักษณะว่าคือข้อมูลแหล่งข่าวบอกแบบนี้นะคะว่า
คือการกู้แบบนี้แล้วมันเปิดออกมาไม่ได้
แล้วอย่าไปทำเพราะการก๊อปปี้ไว้ก่อน
มันคือถ้าเกิดว่าเราไปเปิดในขณะที่ไฟล์มันไม่สมบูรณ
ใช่ฮะถ้าเปิดไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่สมบูรณ์
เขาบอกแบบนี้อาจจะทำให้ไฟล์หรือภาพ
บางช่วงนะบางช่วงบางตอน

ตอนที่เป็นจุดสำคัญเลยมันหายไป

หลักฐานทางคดีมันจะหายไปหมดเลยนะครับ
ดังนั้นจึงรอขั้นตอนให้มันสมบูรณ์ที่สุด
เย็นนี้จะได้เห็นภาพเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุอย่างครบถ้วน

นี่คุณ เราก็รออยากเห็นเหมือนกันนะครับ รอลุ้นเนอะ

คุณผู้ชมฮะตำรวจขยายผลหาหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
กรณีเรื่องของหัวประมูลสวยธุรกิจ
ทางสัมภากรกำลังทำงานอยู่นะครับ
เช้าวันนี้คุณผู้ชมฮะหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรนครปฐม
ตำรวจกองปราบนำหมายสารเข้าตรวจค้นอีกสามจุดนะครับ
ซึ่งเป็นบริษัทกฎหมายและบัญชีแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
หลังพบว่าเกี่ยวข้องกับการจัดทำบัญชีให้กับกำนันนก
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับการหัวประมูลเพิ่มเติม

เป็นบริษัทที่รับทำบัญชีให้กับบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างจำกัดของกำนันนก
เมื่อวานทางตำรวจเข้าไปตรวจค้นกันแล้วนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยนะครับ
บริษัทดังกล่าวเป็นบริษัทที่มีการรับทำบัญชี
ให้กับบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้าง
ทำเกี่ยวกับการเสียภาษีให้บริษัทมานานกว่า ยี่สิบ ปี
เบื้องต้นอยู่ระหว่างตรวจสอบและนำเอกสารบางส่วนไปตรวจสอบ
ตามกระบวนการสรรพากรก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเรื่องนี้
นี้ยังตอบไม่ได้นะครับว่ามีความผิดปกติหรือผิดกฎหมายหรือไม่
เอกสารส่วนใหญ่เป็นเอกสารทำบัญชีมากว่า ยี่สิบ ปี
ซึ่งทางบริษัทได้ส่งคืนให้กับเจ้าของไปแล้ว
เหลือเพียงเอกสารบัญชีของปีนี้เท่านั้นคือปีหกหกนะฮะ
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคม
โดยเจ้าของบริษัทให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ
อันนี้เรื่องของอย่างที่บอกไปตรวจสอบการทำธุรกิจนะ

เดี๋ยวต้องตามกันนะเย็นนี้จะมีการแถลง
คำนี้จะมีการแถลงเนี่ยนะคะน่าจะคลี่คลายแล้วล่ะค่ะ